ชาวบ้านไปเจอสุนัขสามตัวครับ

ตากฝนมันอยู่ได้ปีบ่าวไอ้นู่นมาตากฝนอยู่ อืมเวทหน้าดี ใครอยู่มั่งใครอยู่มั่ง
นี่คือเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านจะไปช่วยสุนัขสามตัวนี้มันถูกล่ามไว้ในบ้านเช่า

อยู่หลังสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสงขลาครับ
เบื้องต้นพบว่าสุนัขทั้งสามตัวถูกทิ้งและล่ามเอาไว้เป็นเดือนแล้ว
คุณผู้ชมลองคิดดูมันอยู่ในสภาพหิวโซเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมไปหมดแบบนี้ครับ
ล่าสุดวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนางสาวศิรพันธ์งามพร้อมวง
เธอเป็นประธานมูลนิธิบ้านหมายิ้มหัดใหญ่
เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือช่วยเหลือสุนัขในจังหวัดสงขลานะครับ
ไปช่วยไอ้สามตัวนี้แล้ว พบว่าเป็นสุนัขพันธ์ไทยหนึ่งตัว
ล่ามด้วยโซ่ขนาดใหญ่เลยนะแล้วล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นอย่างหนา
เพราะดีครับที่ผ่านมาชาวบ้านก็เอาอาหารมาโยนให้มันกินบ้าง
มาเอาไว้ให้มันกินบ้าง สภาพบ้านเช่าที่นี่เนี่ยสกปรกครับ
เต็มไปด้วยขยะขวดน้ำอัดลมเสื้อผ้าก็ทิ้งเอาไว้
แล้วมีบ้องกัญชาอยู่ในห้องนอนด้วยคุณผู้ชม
นางสาวศิรพันธ์มูลนิธิบ้านหมายิ้มเนี่ยนะครับ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าจากการสอบถามเจ้าของบ้านเช่าหลังนี้ทราบว่า
มีวัยรุ่นเนี่ยมาเช่าอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วก็เอาสุนัขทั้งสามตัวเนี่ยมาเลี้ยงไว้
แต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับ ขอยกเลิกการเช่าไม่เช่าต่อแล้วนะครับ
โอ้โหมาเจอว่าบ้านสกปรกมากนะครับจึงให้วัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยย้ายออกไปเลยไม่เป็นไร